มาสิมามาแล้วกับความสนุก
ใครที่รอคอยความสนุกสนานกับกิจกรรม
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
และบอกเลยว่าเรายังอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะคะ
จะพาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
บอกเลยว่าขอแล้วปังมาก
งั้นสายมูตามพวกเราสองคนกันไปเลย
ติดตามในตลอดข่าวสัญจร เฮยก ตำบล เฮ ยก ตำบล ตลอดข่าวสัญจร ยกตำบล เฮ ยก ตำบล เฮ้ย เราไปตองเ ซ็ง ช่วงนี้มัน เฮ้ยอะไร ค่ะ เซ็งอะไร
ปัญหารุมร้าว ปัญหาอะไรบ้าง อกหักรักคุด
ก็โดนทิ้งเลี้ยงน้องหนูไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ เงินไม่
พอใจอีก การเงินความรักการงานงานเป็นไงเขาจะเลิกจ้างแล้วเหรอ โอ้โห สมพรปาก เงินไม่พอ เขาจะเลิกจ้าง ชีวิตเศร้า
แก้สิครับ โอ้ยคุณมาถูกที่แล้วจริงๆปัญหาคุณอะมันเยอะมาก
ไม่รู้ว่าที่ไหนจะสามารถช่วยคุณแก้ได้
แต่เรามาถึงจังหวัดลำพูนแล้วดิฉันบอกเลยว่า

ลานอนุสวรีพระนางจามเทวี

หลายคนเขามาขอเรื่องการงานการเงินความรัก

เพราะว่าโอ้โหคุณค่ะตอนเราก็ตื่นเช้ามาทำงานเนอะ

กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้า
กาแฟพร้อมดื่มสดชื่นแน่นอน เป็นไง

วันนี้คุณพร้อมขอพรให้สมหวังทุกประการ

พร้อมแล้วออกเดินทางได้
หากย้อนไปในอดีตการของภาคเหนือแล้ว
ก็ต้องนึกถึงนครฮริพุนชัยเลยล่ะครับ
เป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของเมืองเหนือที่ยิ่งใหญ่
และยังคงมีศิลปะวัฒนธรรมต่าง
ให้ได้เห็นกันอยู่อย่างมากมาย

ที่เป็นที่เคารพรักของชาวลำพูน

พระนางจามเทวีวีรสติ

ซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาก็จะเห็นรูปปั้นสำลิดของพระนางจามเทวีที่ตั้งตระหง่านเป็นสีอยู่โดยรอบ
ก็จะมีช้างศึกม้าศึกให้เราได้เห็นทำให้ผู้คนที่มาสักการะบูชาได้สัมผัสความเป็นวีรสตรีนักรบเลยล่ะครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาสักการะบูชาและขอพรพระนางจามเทวีนั้นจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
เรื่องโชคลาภหน้าที่การงานเหตุผลที่ขอพรได้ครบครันแบบนี้เนี่ยก็เพราะพระนางจามเทวี
ถือว่าเป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงามและมีความเฉลียวฉลาดเป็นนักปราศปกครองเมือง
บอกเลยว่าอนุสวรีพระนางจามเทวีคุณก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะเลยนะครับ
รับรองเป็นมงคลกับชีวิตอย่างแน่นอนการันตี
สาธุ เป็นยังไงบ้างคะคุณ
ทำเป็นเล่นไปผมรู้สึกได้
พอดีตั้งสั่นเอาไว้ เฮ้ยเบอร์ เฮ้ยโทรศัพท์เข้าเหรอ
ศัพท์เข้าโอ้เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บ

โอเคทำทำต่อนะไม่เปลี่ยนพิธีกรแล้วนะ

อ้าวเดี๋ยวไปบนก่อน
นี่ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย อ๋อ
บอกเลยว่าเห็นผลทันตาเป็นยังไง
ต้องขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของพระนางจามเทวี ครับ

ที่ทำให้เราสดชื่นเดินท้าแดดได้ทั้งวัน

สิบล้านบาท โอ้โห เอ้า

โชคลุ้นรับกระบะมอเตอร์ไซค์

หรือจะเลือกแลกแต้มรับของรางวัลแบบจุกๆ

ชิงโชคบนเขต สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
แลกแต้มหมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า

สนุกสนานจริงและเราไม่ได้หยุดยั้งแค่ที่ลำพูน
ไปไหนต่อคุณไปต่อกันเลยนะครับ

ที่ยกกวนความสนุกไปเที่ยวกัน
สนุกกันกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร
เฮยกตำบลเตรียมตัวให้พร้อม

ส้มโอ ส้มโอหวานก็หวานข้าวสารขาว
เขาบอกว่าสนุกสนานอนละหมานกันอย่างแน่นอน

ของดีของเด็ดแม่น้ำท่าจีนด้วยนะ
อันนี้นะคะครั้งนี้นะคุณชนะไปกับคุณชิสา
นะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษขวัญใจแม่ยก คุณแซคชุมแพเจ้าของบทเพลงคำแพง ยี่สิบสี่ นั่นแหละฮะ
กันยายนนี้ไปเจอกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมนะคะ
เดี๋ยวเปิดจังหวัดรอเลยกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
โอ้โหรอบนี้เจอกับคุณแซค